ที่เพชรบูรณ์นะครับเจ้าของร้านอาหารชอกุ้งเผา
กำลังตามตัวชายหญิงสองคนนี้

ยังไงติดต่อเจ้าของร้านเขาหน่อย
ค่ะ นะมันเข้าใจผิดอะไรยังไงกันหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ทางร้านบอกว่าคุณเนี่ยนั่งรถมาที่ร้าน มาถึงก็สั่งอาหารเยอะเลยหลายเมนูรวมๆแล้วเนี่ยก็เป็นเงินห้า อืม
มันก็ไม่ได้เยอะมากแต่มันก็ไม่ได้น้อยเกินไปทำมาค้าขายต้นทุนทั้งนั้นนะ
ครับทุกผู้ชมครับร้านชอกุ้งเผาอยู่ที่ตำบลนาเฉลียงอำเภอ
หนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะนี่เป็นกล้องวงจรปิดชายหญิง
คนนี้นะครับนี่ฮะขับรถกระบะมานะแล้วก็ไปนั่งในจุดที่
เป็นร้านอาหารของเขาจะเป็นลักษณะซุ้ม สั่งอาหารหลายอย่าง
มีภาพซุ้มไหมนะครับเขาจะไปนั่งทานอาหารสั่งอาหารกันอยู่อะ
นะครับฝ่ายผู้หญิงนี่ก็ลุกไปห้องน้ำเหลือผู้ชายอยู่
ครับเมนูที่สั่งเอาไว้เนี่ย มียำปลาหมึกนะทอดมันกุ้งยำปลา
หมึกร้อยสี่สิบทอดมันกุ้งร้อยสี่สิบข้าวผัดปูเก้าสิบต้มยำรวมมิตรร้อยแปดสิบน้ำเปล่า
ขวดใหญ่อีกหนึ่งขวดยี่สิบบาทน้ำแข็งหนึ่งถังยี่สิบบาทรวมแล้วห้าร้อยเก้าสิบนี่นะฮะ
ที่ทางเจ้าของร้านคุณลักษณะบอกว่านี่คือหลักฐานสี่มกราคมนะ
ประมาณเย็นเย็นนะครับหกโมงกว่าผู้ชายกับผู้หญิงไม่รู้ว่าจะ
เป็นแฟนกันหรือเปล่านะแต่ขับกระบะมานะครับ แต่ ตอนที่ทยอยเอา
เมนูมาส่งอะนะที่ตรงโต๊ะที่เขานั่งอยู่อะเมนูสุดท้ายมา
ถึงเอ้าไม่อยู่แล้วทั้งคู่ นี่ฮะอาหารมาหมดแล้วนะครับ คือไม่อยู่
แล้วไปไหนอะหายไปไหนไปเปิดกล้องวงจรปิดดู พากันเดินแล้ว
ก็ขึ้นรถแล้วออกไปเลย คือเจ้าของร้านบอกว่าเอ๊ะมันยังไง ค่ะ
คือถ้าจะไม่นั่งแล้วมีธุระด่วนอะไรก็บอกมาจะได้ใส่
กล่องให้ก็ได้คุณอยู่ดีดีคุณมันหนีไปเลยอย่างเงี้มัน

อาหารแล้วทำไมเขาไม่บอกว่าเขาจะทานหรือไม่ทานยังไง
เพราะอาหารเราก็ออกไปวางบนโต๊ะทั้งทั้งที่เขาก็อยู่บนโต๊ะนะ
อยู่ที่โต๊ะนั่นแหละอาหารเขาวางแล้วอะก็คือน่าจะ
รับผิดชอบบ้างหรือไม่งั้นก็บอกว่าให้เราห่อให้ก็ได้
คาดว่าอาหารเราช้าก็ว่าไปอย่างหนึ่งใช่ไหม

ใส่แหวนนาฬิกา
ใส่ข้อคอใส่ทองเส้นเบลอเลยล่ะผู้ชายให้จ่ายค่าอาหารของเราเพราะเราทำไปแล้วมันเสีย เพราะว่าอาหารเราทำสด ใช่ไหมพอสั่งปุ๊บเราถึงจะทำ นี่แม่ เห็นข้าวผัดแล้วก็ หิวเลย
กิน คือทางเจ้าของร้านบอกว่า ยังไงติดต่อกลับมาหน่อยมารับ
ผิดชอบค่าอาหารด้วยถ้าไม่กล้ามาที่ร้านติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์
ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็โอนเงินมาเขาทำจนเสร็จแล้วอะ อืมอาหาร
ก็ไม่ยอมกินเงินก็ไม่ยอมจ่ายแล้วก็หายไปเลย เนี่ยมานั่งอยู่
แล้วพอเมนูสุดท้ายมาเอาไม่เจอแล้วหายไปไหนกันหมด
ค่ะ ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูขับรถออกไปแล้ว เจ้าของร้านบอก
ว่าโอนเงินมาก็ได้นะคะไม่แสดงตัวก็ได้นะคะจะไม่เอาเรื่องเอา
หรือบางทีมันมีลักษณะแบบที่ว่ามาถึงแล้วแบบคุยกันไปคุยกันมา
ไม่เอาแล้วไม่อยากนั่งร้านนี้แล้วแต่คุณสั่งไปแล้วคุณก็ต้องไปบอกเขา
คุณผู้ชมสงสัยว่าอยากจะเข้าห้องน้ำที่ร้านเขาหรือเปล่า
เพราะตัวผู้หญิงเข้าห้องน้ำไปนานมากเลย ทำฟอร์มทำทีมาจอดรถสั่งอาหาร ใช่ใช่
เพื่อจะเข้าห้องน้ำหรือเปล่า ใช่ถ้าจะขอเข้าห้องน้ำก็บอกเขาเถอะ โอ้งั้นบอกเขาดีดีเถอะ
ใช่ไหม ไม่ต้องถึงขั้นเจ้าของร้านหรอกผมว่าบอก ขอเขาเถอะ
พนักงานที่ร้านบอกโอ้โหขอก็ไม่ไหวแล้วไปหาปั๊มไม่เจอแล้วเขาก็ยอมให้เขา
จริงไม่ใช่มาทำแบบนี้ค่ะเขาเสียหายดูสิ
ใช่ อะไรที่ทำแล้วก็รับผิดชอบใส่ถงใส่ถุงจ่ายตังค์ไป

น่ากินด้วยค่ะแหมไม่ยอมกินได้ไงเนี่ย